มีอุทาหรณ์มาเตือนใจสำหรับผู้ปกครองที่ชอบให้บุตรหลานนั่งอยู่ด้านหน้าเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นขณะที่จักรยานยนต์คันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ
อยู่ก็พุ่งออกไปหวิดชนกับรถกระบะนะครับ
สาเหตุก็มาจากลูกหลานที่นั่งอยู่ข้างหน้านั้นไปบิดคันเร่งนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เรานำมาเตือนใจกันครับ
ภาพวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจอดติดไฟแดง
แต่จู่ๆรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้ากลับพุ่งออกมาแล้วยกล้อเทกระจาด
ถลายไปหวิดชนกับรถกระบะทำให้พ่อแม่ลูกสี่คนล้มกลางถนนบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้ที่โพสต์คลิปนี้ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
โดยผู้เป็นพ่อให้ลูกชายวัยกำลังสนนั่งหน้าส่วนภรรยาอุ้มลูกน้อยอีกคนซ้อนท้าย
ด้วยความไร้เดียงสา ลูกชายได้บิดคันเร่งขณะจอดติดไฟแดง จนรถพุ่งออกมาหวิดชนรถกระบะ
โชคดีที่รถกระบะเบรกได้ทันก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
อีกคลิปเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเลี้ยงสัตว์ริมถนน ภาพกล้องหน้ารถปาเจโร่บันทึกภาพขณะวิ่งไปตามถนน
ก่อนเร่งเครื่องแซงรถกระบะขึ้นไป แต่ขณะแซงรถกระบะที่อยู่ด้านซ้ายอีกคัน ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อมีวัวตัวหนึ่งเดินตัดหน้าข้ามถนนจึงพุ่งชนอย่างจังและถูกรถกระบะที่ขับตามมาชนท้าย
คลิปนี้อนุพงศ์วงสูงเจ้าของคลิประบุว่าเกิดขึ้นบนถนนสายระยองบ้านค่าย
ทำให้รถปาเจโร่สีขาวและรถกระบะได้รับความเสียหาย แต่ไม่ได้ระบุว่าวัวตัวนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร
ภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพขณะขับไปตามถนน โดยข้างหน้ามีรถสิบล้อที่บรรทุกของมาเต็มคันวิ่งอยู่
แต่หากสังเกตจะเห็นว่ารถบรรทุกคันนี้
ขับคล่อมเลนและเปลี่ยนเลนซ้ายขวาสลับไปมา

จู่ๆรถคันนี้กลับเบี่ยงออกเลนซ้าย

วิ่งกรูเข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายใน

และต้องรีบนำออกจากจุดเกิดเหตุเป็นการเร่งด่วน

พลเมืองดีช่วยนำผู้ประสบอุบัติเหตุออกจากรถได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสระบุรีเพชรบูรณ์
ในพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าของคลิประบุว่าก่อนเกิดเหตุผู้ใช้รถใช้ถนน
เห็นรถบรรทุกคันนี้ขับสายไปมาผิดปกติ
จึงบีบแตร่เตือนคนขับแต่ไม่เป็นผล
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้

มาเทอะไรเนี่ย เออ ไม่ดีนะครับ ไปไปไปลงไป ร้อยกว่าบาทผมก็ไม่เอาตังค์หรอก โอ้ร้อยกว่าบาทก็มีเงินจ่ายค่ะ ร้อยกว่าบาทก็มีเงินจ่ายค่ะ อุ้มหยิบตังค์ไปดิ เอา เอาไปเลยค่ะ

เกิดขึ้นเพียงเพราะผู้โดยสารเปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือเสียงดัง
คลิปนี้สอนรามอเนกลาบพระเอกลิเกคณะสอนรามน้ำเพชร
เรียกแท็กซี่คันนี้ให้ไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งระหว่างทางเพื่อนเปิดเพลงฟังจากโทรศัพท์มือถือ
โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าต้องการจะฟังข่าว

แต่คนขับกลับไม่พอใจและจอดให้ลงกลางทาง

ทันทีที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง
เห็นว่าพฤติกรรมของโชเฟอร์แท็กซี่ไม่เหมาะสม
แต่อีกฝากมองว่าหากต้องการฟังเพลงผู้โดยสารควรใส่หูฟัง
เพราะหากเปิดพร้อมกันจะเป็นการรบกวนสมาธิคนขับ
รวมถึงการกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆ
และอยากให้ทั้งสองฝ่ายมีสติมากกว่านี้